ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองในกลุ่ม จี นะคะ ทีมชาติไทยก็จะลงเล่นในบ้านที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ
ก็ทำให้ทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะแซงเวียดนามกลับไปเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้
และอีกหนึ่งเงื่อนไขก็คือทีมชาติเวียดนามไม่สามารถเก็บชัยชนะเหนือมาเลเซียกับอินโดนีเซียได้ค่ะ
เพราะว่าณปัจจุบันนะคะทีมชาติไทยอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยสิบสี่ของโลก
ตามหลังทีมชาติเวียดนามอยู่ ห้าสิบหก คะแนน เวียดนามอยู่อันดับ เก้าสิบเก้า ของโลกนะคะ
และถ้าหากว่าเวียดนามไม่สามารถชนะได้ทั้งสองเกมคะแนนก็จะถูกลดลงมาตามลำดับ
ดังนั้นก็เลยมีโอกาสที่ทีมชาติไทยจะแซงทีมชาติเวียดนามขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน
ต่อกันที่เว็บไซต์ข่าวฟุตบอลชื่อดังของญี่ปุ่นนะคะ
ซ็อกเกอร์ดีเจสเว็บนะคะก็เลือกให้เทียทรบุญมาทัน
ซ้ายทีมชาติไทยติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ของศึกเจลีก สองพันสิบเก้า ค่ะ
หลังจากเจ้าอุ้มนะคะเพิ่งจะยิงประตูให้กับโยโกฮามาเอฟมารินอสต้นสังกัด
เป็นนัดที่สองติดต่อกันในเกมที่ชนะซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาสามประตูต่อศูนย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเจ้าอุ้มเองก็ถูกเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า มาแล้ว
พามารินอสชนะกัมบาโอซาก้าสามประตูต่อหนึ่งค่ะ
ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตแข่งขันหนึ่งทุ่มตรง
อย่าลืมติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไป